ไทยรัฐจอบประเด็นเรามีสีสันต่างมาฝากกันเช่นเคยนะครับ
วันนี้จะพาไปดูสีสันที่เป็นภาพความน่ารักจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ
ติดตามในสีสันไทยรัฐเจาะประเด็นครับ
ภาพนี้ใครเห็นก็บอกว่าน่ารักเพราะพี่เบิ้มหัวหน้าใหญ่
กำลังพาน้องออกท่องเที่ยวด้วยรถจักรยานยนต์
แต่จะไปกันแค่สามตัวมันก็กระไรอยู่เดี๋ยวมวลหมู่ชาวคณะจะไม่พอใจ
พี่เบิ้มเลยสั่งต่อรถพ่วง
ภาพก็เลยออกมาอย่างที่เห็น
ขอเตือนดังไปถึงพี่เบิ้ม
นอกจากการขับขี่ที่ต้องเคารพกฎจราจรแล้ว
อย่าลืมเปิดไฟใส่หมวกด้วยนะครับพี่เบิ้ม

ส่วนคลิปนี้ไม่มีคำบรรยายเราไปฟังเสียงพร้อมๆกันเลยครับ
การเลี้ยงลูกในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
พ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูแลใกล้ชิดเมื่อภารกิจรัดตัว
ก็ต้องเสาะแสวงหาเทคโนโลยีมาปรับใช้เพื่อช่วยผ่อนคลายความเมื่อยล้า

แต่เดี๋ยวก่อนหากไม่มีเวลาก็ต้องหาใครที่ไว้ใจมาทำหน้าที่แทน
เหมียวตัวนี้จึงได้รับมอบหมายภารกิจอันยิ่งใหญ่
ไอ้กับผมขอฟันธงทำนายล่วงหน้าเด็กน้อยคนนี้เติบใหญ่
จะได้อยู่ในวงการบันเทิงอย่างแน่นอน
เพราะนอกจากจะมีแมวมามองแล้วแมวยังคอยไกวเปให้อีกด้วย
และนี่ก็ไม่ใช่การฝากปลาย่างไว้กับแมวด้วยนะครับนี่ฝากลูกไว้กับแมวนะครับ